เรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ตอนนี้ก็คอรมอนัดพิเศษนะฮะวันนี้ที่ประชุมกันนะครับ
คือนัดพิเศษเพราะปกติประชุมวันอังคารนะ
แต่วันนี้ประชุมก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านนายมนตรีเนี่ยจะเดินทางไปต่างประเทศก็ไปตั้งแต่เย็นวันนี้นี่แหละนะฮะ
แล้วก็คณะรัฐมนตรีวันนี้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
รถไฟฟ้าใต้ดินช่วงเตาปูนถึงคลองบางไผ่
กับสายสีแดงช่วงบางซื่อตลิ่งชันกับช่วงบางซื่อรังสิต
นี่นะฮะสองสายนะครับท่านผู้ชมครับนำร่องก่อน
หลังการประชุมคอรมอนะครับนายมนตรีให้สัมภาษณ์บอกว่า
โครงการนี้วางไว้จะเริ่มต้นปีหน้า
แต่เมื่อมีการพิจารณากันแล้วนะฮะเห็นว่าทำได้ก่อน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีประชาชนจะได้ใช้ก่อน
ส่วนสายอื่นเนี่ยกำลังพิจารณากันอยู่นะฮะเดี๋ยวจะพิจารณากันต่อๆไป
นี่เที่ยงคืนอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวท่านสุริยะแถลงเองดีกว่านะครับ อะไรทำได้ทำก่อนสายไหนทำได้ทำก่อน จุดใหญ่คือว่า ยี่สิบ บาทอะนะครับ ก็ประชาชนก็ได้ก็ได้ประโยชน์นะครับ อะไรทำได้เราทำก่อน ก็ถือว่าเร็วกว่า แต่ว่าบางคนอาจจะมีความคาดหวังว่าต้องทำทั้งหมดทุกอย่างในเวลาเดียวกัน
วันนี้ก็ทำได้แค่นี้ก็ทำก่อนประกาศก่อน
พี่น้องจะได้ได้ใช้ก่อนในอัตราที่เหมาะสมนะครับ
หลังประชุมคอรมอเสร็จแล้วมีมติออกมานะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
แล้วก็ผู้บริหารกระทรวงคมนาคมนี่ไปทันทีเลยนะฮะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องด้วยไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
หรือสถานีกลางบางซื่อนะครับ
ประเดิมนโยบายเลยนะฮะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย
พร้อมกับให้สัมภาษณ์นะครับบอกเดิมประกาศว่าจะเริ่มช่วงปลายปีนี้
แต่ตอนนี้เริ่มได้เลยก็เริ่มเลยเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับประชาชน
ด้วยภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะฮะ
กระทรวงคมนาคมก็เร่งรัดดำเนินการให้ทันที
และจะเร่งติดตั้งระบบหัวอ่าน
เพื่อทำให้การเดินทางข้ามระบบรถไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้น
ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ด้วย
แต่เนื่องจากว่าสัมปทานต่างๆนั้นในสายไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีชมพูสีเขียวนะครับ

ทางรัฐบาลได้ให้สัมประธานกับเอกชนไปแล้ว
ดังนั้นต้องใช้เวลาเจรจา
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่มี กฎหมาย
ที่จะไปสามารถเจรจามีอำนาจต่อรองกับทางเอกชนได้

ทางกระทรวงคมนาคมจะมีการผลักดัน
พรบ ตั๋วร่วมและพรบ ระบบราง
เพราะในเนื้อหาสาระของพรบนี้
จะสามารถ ให้ทางกระทรวงคมนาคมตั้งกองทุน
เพื่อไปชดเชยให้กับผู้ประกอบการ

การเจรจากับผู้ประกอบการก็จะง่ายขึ้น
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเรื่องรถไฟฟ้านะครับวันนี้